ค่ะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้ต่อนะครับแถวสะพานข้ามถนนราชพฤกษ์นะครับ
ท่านผู้ชมครับที่นนทบุรีนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นมารวมตัวกัน
สิบกว่าคนนะค่ะแล้วไปดูนะฮะลักษณะมาเนี่ย
เหมือนกับมาประกาศศักดาครับท่านผู้ชมครับ

ครับ
เต็มถนนเลยฮะมีเสียงเนี่ยคล้ายระเบิดด้วยไม่รู้
ปลาอะไรปึ้งปั้งปึ้งปั้งนะครับทุกผู้ชมครับ ตะโกนโหกเวกโวยวาย
ตรงนี้เป็นช่วงทางขึ้นสะพานข้ามถนนรัชพฤกษ์นะครับ
มุ่งหน้าสะพานเจษฎาบาดินที่นนทะบุรีนะฮะ๖๐วันนะฮะ
บีบแตรรถจักรยานยนต์เป็นระยะ มีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ

คือถ้าดูเข้าไปที่มือของกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ย
บางคนจะถืออาวุธมีดยาวนะฮะหรือว่าเหล็กด้วยนะ
แล้วจะลากไปกับพื้นถนน เหมือนประกาศศักดายังไงก็ไม่รู้
เพราะชาวบ้านเขาบอกมันไม่มีคู่กรณีนะ

เนี่ยพอมีรถผ่านก็แบบแบบไล่เขาแบบเหมือนกับโบกมือโบกไม้บอกให้ไปไป
แล้วก็ตัวเองก็ตะโกนมาดิมาดิอย่างนี้
นี่เขาเป็นอะไรกันเนี่ย มาประกาศศักดาอะไรก็ไม่รู้
หลังจากเห็นคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะต้องขอบคุณเจ้าของคลิปแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ค ที่แชร์ไว้ด้วย
ทางสพบางศรีเมืองเนี่ยกับชุดพิสูจน์หลักฐาน ไปตรวจสอบถนนที่เกิดเหตุเลย
มีชิ้นส่วนพวกประทัดยักษ์นะแล้วก็เศษสก๊อตเทป กระจายอยู่เต็มพื้นถนนไปหมด
คงเป็นส่วนประกอบที่เอามาทำลักษณะเป็นระเบิด ได้คุยกับคนถ่ายคลิปนะฮะชื่อคุณดวงนะครับ ค่ะ
คุณดวงบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาประมาณสามทุ่ม ตอนนั้นกำลังขับรถจะกลับบ้าน ค่ะ
บ้านอยู่แถวบางบัวทองมาถึงจุดนี้เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นในคลิปเนี่ยหลายคนเลยมีอาวุธด้วย
แต่ไม่มีคู่อรินะเนี่ยยืนโวกเวกโวยวายเหมือนกับประกาศศักดา นี่ฮะอยู่กลางถนนแบบนี้
คุณดวงก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้ต้องขอบคุณจริงนะฮะ
จะได้มีหลักฐานว่าเออใครมาทำอะไรยังไงบ้าง แล้วเครื่องลักษณะเหมือนกับระเบิดเสียงปุ้งปั้งด้วย
มีคนเนี่ยที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะ ตะโกนออกมานะคุณดวงเขาบอกนะ
เหมือนมีคนในบ้านแถวนั้นหรือยังไงก็ไม่รู้นะหรือคนในกลุ่มนี้นี่แหละ
ตะโกนบอกกูรุ่นสี่สิบแปด ตะโกนบอกใครคะตะโกนบอกทำไมคะ ไม่รู้บอกใคร
กูรุ่นสี่สิบแปด เพื่ออะไรคะเพื่ออะไรเนี่ย หลังจากนั้นก็พากันขี่จักรยานยนต์แยกย้ายออกไป
บอกรุ่นสี่สิบแปด ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีเสียงคล้ายกับมีวัยรุ่นสองฝ่ายถืออาวุธครบมือนะครับ
เหล็กมีดไม้อะไรพวกนี้นะลากมากับพื้นกลางถนนแล้วคือทีแรกเนี่ยเหมือนกับจะยกพวกตีกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ
อาจจะมีสองฝั่งก่อนก็ได้แต่ตอนที่คุณดวงเข้ามาถ่ายคลิปได้เนี่ยเหมือนกับมันเหลือฝั่งเดียวแล้ว
ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไปแล้วนะ สองฝั่งเหมือนกับปาระเบิดปิงปองหรือประทัดยักษ์ใส่กันด้วยแล้วมีฝั่งหนึ่งถอยไปก่อน
คือเหตุการณ์เนี้ยกินเวลาอยู่ชั่วโมงกว่าได้นะฮะ คนที่เขาใช้รถใช้ถนนนี่เขาเดือดร้อนกันมาก
สุดท้ายฝั่งหนึ่งเหมือนกับไปก่อนแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่ง
แล้วไม่รู้ฝั่งไหนตะโกน กูรุ่นสี่สิบแปด อ่า แล้วก็สลายตัวไป
เราได้ยินเสียงระเบิดดังต่อเนื่องก็เลยออกมาดูเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
ไม่ทราบฝ่ายตีกัน แล้วเกิด มีการปาระเบิดและยิงกัน
เห็นถือเหล็ก มีมีคนถือเหล็กกับ มีดแต่ไม่รู้ว่าชนิดไหน
แล้วก็มีปืนแล้วก็ระเบิด

มีครับแต่เห็นเขาว่ามีปืนนะแต่ไม่รู้ว่าได้ยินเปล่า
ใช่เพราะมันอันตรายมากเมื่อวาน หยดปลาระเบิด
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเผื่อโดนลูกหลงด้วย
สร้างนะครับเพราะคนที่เขาทำงานเนี่ย
แต่เขาต้องมาแบบมาเจอเหตุการณ์

เปล่าค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ข้างในเลยบ้านอยู่ในซอย ได้ยินได้ยินหลายครั้งไหม
โอ้โหหลายตุ้มเหมือนกัน อืม

เล่นแบบจุดผู้แบบปีใหม่อะเสียงมันจะดังแบบนั้นเลย

ความจริงมีพวกเนี่ยมาก่อกวนอยู่กลางถนนอย่างนี้เนี่ย
ชั่วโมงกว่านะชั่วโมงกว่านะครับทุกผู้ชมครับ

ทางภูมิกับการสพบังศรีเมืองบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บมาแจ้งความอะไรนะครับ
คาดว่าเป็นความคึกขนองของกลุ่มวัยรุ่นที่ออกมาประกาศศักดา
แต่ยืนยันว่าสพบางศรีเมืองเจ้าของพื้นที่ไม่ได้เพิกเฉย
ตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางทั้งหมด
เพื่อไล่ติดตามจับกลุ่มตัวพวกนี้มาดำเนินคดี
ถามว่าถ้าเกิดตามคลิปตรงนี้เนี่ยผิดข้อหาอะไรบ้าง
ภูมิกับการสพบางศรีเมืองบอกว่าแน่นอนก็คือ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้อื่นเรื่องของอาวุธต่าง
แล้วก็ประทัดยักษ์เดี๋ยวจะไปตรวจสอบนะที่เก็บได้พวกวัตถุอะไรพวกนี้
ตามพื้นถนนที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยถ้ามันดูแล้วมันเข้าข่ายลักษณะของการประกอบเป็นระเบิดเนี่ย
อันนี้จะแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพรบวัตถุระเบิดเพิ่มเติมด้วย
ผมว่าไล่ให้เจอจริงก็ไม่น่ายาก

เดี๋ยวมันต้องมีจุดไหนที่มันจับภาพได้ชัดว่าเออมันไปทางไหนอะไรยังไงกัน
รุ่นสี่สิบแปดนี่เห็นไหม
ปีหน้าเนี่ยคุณเขียนมาสอน มันจะรุ่น
แต่เนี้ยไม่รู้รุ่นไหนก็ตีกัน